ภาพพิธีกรรมภาพหนึ่งที่มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเป็นคนทำพิธีให้
ลักษณะคือยืนเป่าสั่งแล้วก็อมน้ำมันพ่นไฟผู้
ชาวบ้านก็ลายล้อมไปเต้นลำทำเพลงเปิดเพลงเป็นหมอลงหมอลำ
แล้วมีโต๊ะเป็นประลำพิธีอยู่ด้านหน้า
คือไม่ทราบว่าเขาทำพิธีอะไรแต่คนเห็นบอกเอ๊ะอันนี้มันใช่กิจของสงฆ์เหรอ
ทำไมพระถึงมาทำพิธีกรรมพ่นไฟอะไรแบบนี้ได้ไปดูฮะ
คือถ้าเราหลับตานึกภาพดูถ้าคนที่จะเป่าสังหรือทำพิธีอะไรแบบนี้ต้องเป็นพรามเนอะ

นุ่งขาวห่มขาวหรือเป็นการตั้งทรงตั้งสารหรืออะไรก็ตามที
แต่ว่าคนที่ทำพิธีในภาพนี้คือพระสงฆ์รูปนี้ครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในขอนแก่นพระสงฆ์ทำพิธีกรรมลักษณะตัวเองคล้ายกับพราม
เป่าสังอมน้ำมันแล้วพ่นใส่ทูบให้มันเกิดไฟพุ่งขึ้นไป
นะฮะแล้วก็มีตั้งประรำพิธีมีข้าวตอกดอกไม้ผลไม้เครื่องเส้นไหว้ครบ
ศิษย์ลูกหาเปิดเพลงเสียงพินรำกันอยู่แบบนั้นคนเห็นแล้วบอกว่า
ตรวจสอบหน่อยว่าเป็นพระจริงหรือเปล่าถ้าเป็นพระจริงแล้วสามารถทำพิธีแบบนี้ได้
ใช่หรือไม่นะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ลงไปตรวจสอบที่ขอนแก่นครับไปที่วัดป่าศรีนาแพงบ้านหนองปอตำบล
บ้านค้ออำเภอเมืองที่ขอนแก่นแต่ว่าก็ไม่พบพระสงฆ์ในคลิปนี้
ชื่อว่าพระธวัชชัยอายุสามสิบแปดปีอันนี้จากข้อมูลนะครับ
ก็ไปเจอนางเดือนครับนางเดือนเนี่ยนะฮะเป็นแม่ของพระธวัชชัยในภาพ
อ้างว่าพระธวัชชัยจำวัดที่นี่รูปเดียวแต่ว่าตอนนี้ไม่สะดวกที่จะมาพบกับผู้สื่อข่าว
ส่วนคลิปที่เห็นนั้นมันเป็นพิธีเขาเรียกว่าพิธีไหว้พ่อปู่ฤษีตาไฟ
เกิดขึ้นช่วงสงกรานคือสิบหกเมษายน พระธวัชชัยพระลูกชายเนี่ย
ทำพิธีเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบารมีให้กับลูกศิษย์ลูกหา
เป็นการเสริมความสิริมงคลรับปีใหม่ไทย
เพราะพระธวัชชัยเนี่ยนับถือพ่อปู่ฤษีตาไฟ
ก็เลยเป็นประธานฝ่ายส่งในการทำพิธีให้เหมือนพิธีไหว้ครู
และทำแบบนี้ทุกปีช่วงสงกรานนับตั้งแต่จำวัดที่นี่มา
และจำวัดที่นี่มาสิบหกปีแล้วแต่ปีนี้ลูกศิษย์น้อย
เพราะสถานการณ์โควิดก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเองก็ไปสำรวจที่กุฏิของพระธวัชชัย
ว่าด้านล่างก็มีพระคุมฤษีมีสาตาวุฒิหลายอย่าง
เสียงครูแล้วก็มีเสียงพ่อต่างนานา
รวมทั้งเครื่องบวงสวงด้วยที่เห็นในคลิปนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็นำมาเก็บไว้หลังทำพิธีเสร็จนะฮะ
สำหรับทำพิธีก็มีพลุมีเศษประทัดต่าง
มีร่องรอยย่าที่มีไหม้ไฟต่างไปนะเดี๋ยว
คณะสงฆ์ทางขอนแก่นเขาตรวจสอบกันก่อน
แล้วผู้สื่อข่าวก็เดี๋ยวจะตามมาให้นะครับ